จากรถขนอ้อยคราวนี้มาดูรถเมล์สายแปดกันหน่อยดีกว่าไหมครับ ค่ะ

ตอนเด็กนั่งนะผ่านหน้าโรงเรียนพอดี

ตอนนั้นเป็นยังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นค่ะ

คือรักษาความเร็วคือถ้าเกิดว่าเป็นคน

ความเร็วคงอยู่การบริการ
เอาล่ะบางคันบางคันอาจจะยังมีบ้าง
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ตระหนักแล้วเขาก็ปรับปรุงตัวดีขึ้นนะครับ
ให้บริการดีขึ้นลดความเร็วลงมา
เพราะว่าผู้โดยสารบางคนหัวใจจะวายเอานะครับ
ล่าสุดขสมกเขาบอกแล้วว่าจากนี้ไป
อาจจะมีการพิจารณาในการที่จะยกเลิกสัมปทาน
ในการเดินรถของรถเมย์สายแปดนะครับ
ถ้าหากว่าแก้ปัญหาการให้บริการไม่สำเร็จ
เพราะว่าที่ผ่านมาสายแปดครับคุณผู้ชม
ถูกร้องเรียนมาเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ
ผู้บริหารของบริษัทไทยบัสจำกัดสายแปดนะครับ
โดยบอกว่าเนื่องจากรถให้บริการในเส้นทางสูงถึงร้อยคัน
แล้วก็จะมีผู้ใช้บริการผู้โดยสารเนี่ยวันละประมาณ สองหมื่น คน
นี่อาจเป็นสาเหตุส่วนหนึ่งที่มีข้อร้องเรียนเข้ามามาก
คือคนใช้เยอะก็อาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนนะครับ
ก็อาจจะมีร้องเรียนเข้ามาค่อนข้างมาก
นอกจากนี้ก็มีปัญหาการขาดแคลนพนักงานด้วย
แต่การรับพนักงานประจำรถยืนยันว่าก็มีการตรวจสอบ
แล้วก็คัดกรองก่อนรับเข้ามาทำงานรวมทั้งไม่มีการกำหนดรายได้ขั้นต่ำ
จนส่งผลให้พนักงานประจำรถเนี่ยต้องแย่งผู้โดยสารกัน

มีการปาดหน้าไปปาดหน้ามานะครับ
โดยพนักงานขับรถได้รับรายได้พิเศษไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบจากยอดขายตั๋ว
ส่วนพนักงานเก็บค่าโดยสารได้มากกว่าร้อยละห้า
ลองไปฟังคำชี้แจงของผู้บริหารเจ้าของสัมปทานรถเมล์สาย แปด ครับ
อันนี้มันมันเป็นแค่ว่าทำให้เขาอยากรับผู้โดยสารมากขึ้นนะ
ถ้าถ้าพี่พวกพี่ไปมองเนี่ยการที่ไม่มี incentive เนี่ย
ถ้าพี่ยืนอยู่ที่ป้ายรถเมย์เขาจะจอดให้พี่ขึ้นไหม
ใช่ก็เรียกว่าให้รับผู้โดยสารใช่ไหมคะ
การที่เขาเข้าไปรับผู้โดยสารเนี่ย
ก็คืออันนี้ก็เป็นการสร้างรายได้เขาด้วย
แต่ถ้าอย่างนั้นถ้าถ้ากินแต่เงินเบี้ยเลี้ยงเนี่ย
เขาก็อาจจะไม่อยากหยุดรับผู้โดยสารก็ได้
เจ้าของสัมปทานรถเมล์สายแปดยืนยันนะครับว่าตรวจตาเข้มงวด
แล้วก็มีมาตรการในการแก้ไขมาอย่างต่อเนื่อง
ทำให้บริการส่วนหนึ่งก็เริ่มดีขึ้นแล้วเป็นที่พึงพอใจ

ด้านนายสุรชัยเอี่ยมวชิรสกุลครับ
ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก.
เปิดเผยบอกว่าสั่งการให้ผู้ประกอบการรถร่วมเอกชนสาย แปด
ทั้ง สี่ บริษัท พัฒนาการบริการทั้งระบบ
ตามมาตรการเร่งด่วนภายใน สาม เดือน
เนื่องจากว่าเป็นรถเมย์ที่ถูกร้องเรียนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ

โดยสั่งการให้ผู้ประกอบการทั้ง สี่ บริษัทนั้นขึ้นทะเบียนรถและทะเบียนคนขับทั้งหมด
ไม่ให้เปลี่ยนคันรวมทั้งให้อบรมพนักงานก่อนปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน
นอกจากนี้ขสมกจะส่งสายตรวจไปสุ่มตรวจการให้บริการรถเมล์สาย แปด มากขึ้นด้วยนะครับ
เพื่อติดตามควบคุมพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด และหลังจากนี้ครับ สาม เดือนนี่คือระยะเวลา
ที่ผู้ประกอบการจะต้องปรับปรุงการบริการเพื่อเป็นไปตามมาตรฐานของขสมก.
ถ้าหากไม่ดำเนินการหรือทำไม่ได้ตามมาตรฐาน จะพิจารณาต่อสัญญาเข้าร่วมเดินรถ
หรืออาจจะยกเลิกสัมปทานการเดินรถ และถ้าหากคุณผู้ชมนั้นใช้บริการรถของขสมก.
แล้วรู้สึกว่ามันมีปัญหาหรือมีข้อจำกัดมีข้อเสนอแนะนะครับ